ชาวบ้านในจังหวัดพระนครศรีอายุทยานะครับมีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
และการทำการเกษตรวิถีใหม่นะครับ
เป็นทฤษฎีใหม่ของในหลวงราชการที่เก้ามาปรับใช้
จนทำให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจนถึงทุกวันนี้ครับ
ติดตามจากรายงานของคุณสิริภักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ แปลงผักในสวนหลังบ้านของเกษตรกรหมู่หนึ่งตำบลบ้านหลวงอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเต็มไปด้วยพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษเช่นต้นชะอมผักหวานตะไคร้พริกมะละกอปลูกโดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์และน้ำหมักชีวภาพไล่แมลงพืชผักสวนครัว
ทั้งหมดสี่ไร่ นอกจากเก็บไว้บริโภคแล้วยังสามารถสร้างรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง
สัปดาห์ละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท หรือประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทต่อเดือน
พานุพันธ์ขำเจริญรองประธานกลุ่มเกษตรกรตำบลบ้านหลวงอำเภอเสนา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พยายามที่จะส่งเสริมให้คนในชุมชน
ใช้เกษตรผสมผสาน ด้วยการปลูกพืชผักสวนครัว
เลี้ยงสัตว์น้ำ เลี้ยงไก่มาเป็นอาชีพเสริม นอกเหนือจากการปลูกข้าว
โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาปรับใช้
เพราะอดีตคนในชุมชนแห่งนี้ ยึดอาชีพปลูกข้าวเป็นหลัก โดยใช้วิธีกู้เงินมาลงทุน ตอนข้าวราคาดีจาก
ฐ ก็ปลูกข้าวปีละสามครั้ง แต่เมื่อหมดนโยบายภาครัฐ ข้าวขายไม่ได้ราคา แถมต้องเผชิญกับภัยแล้ง น้ำท่วม ส่วนดินก็เสื่อมสภาพจากการใช้ปุ๋ยเคมีมานาน
ชีวิตมันก็ดีขึ้นนะครับคือเรามีผักกินมีผักปลอดสารกิน
และอีกอย่างหนึ่งสุขภาพเราก็ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน
เมื่อก่อนนี้ เราฉีดยาเราใช้เคมี
สุขภาพเราก็แย่ลงแย่ลงสูดหายใจเข้าไป
พอเรามาเปลี่ยนใช้ตามทฤษฎีใหม่ของในหลวง
เศรษฐกิจพอเพียงใช้น้ำหมักใช้สารชีวภาพฉีด

แล้วก็เราก็ลดต้นทุนในการผลิตด้วย
พานุพันธ์จึงรวมกลุ่มกันในหมู่บ้าน สามสิบ คน
น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้
ทั้งการปลูกข้าวพืชผักสวนครัว
ส่วนหนึ่งเก็บไว้บริโภค เหลือส่งขาย
และยังน้อมนำหลักการเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ใช้ปุ๋ยอินซีและน้ำหมักชีวภาพ

ซึ่งสามารถลดต้นทุนการปลูกข้าวจาก ห้าพัน บาทต่อไร่
เหลือ สามพันแปดร้อย บาทต่อไร่
และยังช่วยฟื้นดินให้อุดมสมบูรณ์
มีรายได้ที่ดีขึ้นจนปลดหนี้ได้เกือบทั้งหมด
และยังช่วยให้คนในชุมชนมีสุขภาพที่ดี
พื้นเรามีของกินอยู่แล้วอยู่ที่บ้าน
เราไม่ต้องไป ดิ้นรนหาซื้อ
ทุกสิ่งทุกอย่างอันไหนที่ ที่เรามีอยู่ในครัวเรือนเรา
เราก็กินแล้วใช้อยู่ไม่ต้องไปซื้อทุกอย่าง
ที่ท่านทำไว้ท่านทำไว้ให้พวกเราดูนะ
พวกเราเกษตรกรเนี่ยก็ จะพยายามทำตามท่าน ให้ได้ทุกอย่าง
แล้วก็จะใช้ชีวิตแบบพอเพียง
ก็คือจะปรับเปลี่ยนชีวิต อย่างจากที่เราเคยเป็นอยู่มา

ให้ให้ตามแนวของในหลวงท่าน
ชุมชนที่นี่ยังมีแปลงเกษตรแห่งการเรียนรู้
บ้านหลวงของพ่ออยู่อย่างพอเพียง
เพื่อให้คนในชุมชนและบุคคลภายนอก
เข้าใจและรู้จักใช้ชีวิตอย่างพอมีพอกิน
เพื่อมีชีวิตอย่างยั่งยืน
สิริพักษ์กมลไตรตึงตีคูณข่าวเทวรัฐทีวี